ยังคงต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝน

ที่ยังคงตกต่อเนื่องท้องฟ้าที่ยังคงอึมครึมนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนเหนืออีสานหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
ใครไปก็จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นนะครับ
ยังไงช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง

มาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อย่างแรกก็คือเรื่องของอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาครับ

ซึ่งการแผลลงมาครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีผลพวงแล้วก็มีปัจจัยต่างนะครับ
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอากาศเกิดขึ้น
นี่คือภาพก้อนเมฆนะครับที่มีการก่อตัวจะสังเกตว่าข้างบนเนี่ยนะครับโล่งเลยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าข้างบนเนี่ยนะครับอากาศเย็นแผลลงมา
ดูดเอาความชื้นออกไปหมดฝนเลยหายไปนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมสังเกตนี่คือพายุหนึ่งลูกนะครับ
พายุลูกนี้เนี่ยนะครับถูกอากาศเย็นดันไว้นะครับ

แต่ว่าหลังจากที่พายุลูกนี้สลายไปเนี่ยนะครับ

ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่ง
อากาศเย็นครับยังคงมาเรื่อยนะครับ
เป็นระยะระยะการมาเรื่อยแบบนี้เป็นระยะระยะแบบนี้เนี่ยนะครับ

ก็ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนครับฝนจะน้อยลง
ที่สำคัญครับบริเวณตอนกลางฝนก็จะหนักยิ่งขึ้น

ในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอตรงนี้เนี่ยนะครับ
จะมีพายุหนึ่งลูกเกิดขึ้นนะครับ

จะสามารถหอบเอาฝนที่ปกคลุมเมืองไทยของเราออกไปได้
ดังนั้นในช่วงวันสองวันนี้ยังคงมีโอกาสเจอฝนอยู่

ท้องฟ้าครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะตอนบนนะครับ

นั่นก็หมายความว่าตอนกลางวันอาจจะร้อนนะครับ
ตอนเย็นค่ำอากาศเริ่มเย็นลง

ความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในระยะนี้

สิ่งที่จะต้องเจอกันก็คือเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ

อากาศเย็นค่อยถอยกลับไป

แต่ฝนที่ตกก็จะเป็นฝนที่ตกแบบเรื่อยนะครับ
ดังนั้นการแผ่เข้ามาของอากาศเย็น

ที่ทำให้ร่างกายของเรานั้น

ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงฤดูแบบนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ